สำหรับกระทรวงพลังงานเองนะครับแล้วก็การไฟฟ้านครหลวง
ก็จับมือกับเอกชนทุกภาคส่วนทั้งผู้ค้าน้ำมันแล้วก็ค่ายรถยนต์นะครับ
เร่งในการส่งเสริมให้ใช้รถพลังงานไฟฟ้า
เพื่อแก้ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ก็ต้องร่วมมือร่วมใจในทุกฝ่ายแล้วก็รถทุกคันแล้วครับ
โดยนายสิริจิรพงศ์พันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เปิดเผยว่าได้เรียกประชุมค่ายรถบรรทุกขนาดใหญ่
แล้วก็ผู้ค้าน้ำมันหาบรือเตรียมความพร้อม

เพื่อช่วยเกษตรกรสวนปามด้วยนะครับ
รวมถึงช่วยลดค่าใช้จ่ายในภาคขนส่ง
และที่สำคัญช่วยลดค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับ
โดยข้อสรุปก็คือให้ค่ายรถยนต์
ภายในวันนี้ ยี่สิบสาม มกราคม
ขณะที่สถานีบริการปตทบางจากซัสโก

เร็วนี้ก็จะมีการเพิ่มมีการขยายอะไรต่อไปนะครับ
ขณะที่นางสาวผาสุกสัมปุณโชธ
ภูมิในการฝ่ายสื่อสารองค์กรการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.
เปิดเผยว่ากฟนได้ส่งเสริมการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ
เนื่องจากถือว่าเป็นพลังงานสะอาดปราศจากการปล่อยมลพิษ
ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของปัญหาฝุ่นละออง
ที่มีค่าเกินมาตรฐานอยู่ในขณะนี้
อกจากนี้ได้จัดตั้งสถานีอัดประจุไฟฟ้าสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า
โดยตั้งอยู่ที่ทำการของกฟนทั้งหมด สิบเอ็ด สถานี
ครอบคลุมทั่วเขตจำหน่ายของกรฟน.
พร้อมกับจับมือกับภาครัฐและภาคเอกชนอื่น
ในการขยายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า
รองรับความต้องการของผู้บริโภคในอนาคตต่อไปนะครับ